กำลังไปช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วยอยู่นะฮะ
แต่อยู่เกิดเหตุสุดงงขึ้นนะฮะ
เพราะว่ามีคนคลั่งอารวาสเข้ามาทำร้ายกู้ภัยซะงั้นเลยนะฮะ
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์บางส่วนนะครับ
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นภาพหลังเหตุการณ์ที่ชายคุ้มคลั่งนี้เข้าไปทำร้ายร่างกายกู้ภัยแล้วนะฮะ
ทีนี้กู้ภัยคนอื่นรวมถึงตำรวจก็ต้องควบคุมตัวเอาไว้นะครับ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ซอยโรงเรียนเทศบาลสองตำบลกระทู้อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตนะครับ
ตำรวจต้องเข้ามาช่วยควบคุมตัวชายคนนี้ไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักที่สภ.เมืองกระทู้ครับ
เหตุการณ์นี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ได้โพสต์คลิปลงในโลกโซเชียลนะฮะ
บอกว่ากู้ภัยเขาทำงานอยู่ดีมาช่วยคนเจ็บคนป่วยนะฮะกำลังพาคนป่วยขึ้นรถโรงพยาบาล
ปรากฏว่าชายคนนี้คลุ้มคลั่งเดินปรีเข้ามาทำร้ายตอนแรกพูดก่อนนะคุณนะ
พูดว่ามึงจะเอากับกูไหม กู้ภัยงงอะไรใครพูดอะไรมึงจะเอากับกูไหมใครไปทำอะไรให้อืม ค่ะ
กู้ภัยไม่คิดว่าผู้ชายคนนี้จะพูดกับเขาและอยู่ฮะผู้ชายคนนี้พูดอีกนะฮะ
มึงจะเอากับกูไหมมึงจะเอากับกูไหมแล้วก็ปรีเข้ามาชกกู้ภัยเฉยเลย

ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่ศูนย์กู้ชีพกู้ภัยเทศบาลเมืองกระทู้
แล้วก็พบกับพี่กู้ภัยที่บอกโอ้โหผมเนี่ยดวงสวยเหลือเกิน
อยู่ก็ไปเจอเหตุการณ์งงนะฮะ
ก็คือพี่พันกรพงเผานะครับเป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัย

เป็นช่วงหัวค่ำของวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมานะครับ
ก่อนเกิดเหตุผมไปส่งผู้ป่วยติดเตียงที่บ้านหลังตรงข้าม
บ้านหลังของผู้ชายคุ้มคลั่งนั้น
จากนั้นชายคุ้มคลั่งในคลิปตะโกนฮะ
อย่างที่ผมเล่ามึงจะเอากับกูไหม
ตัวกู้ภัยเองบอกไม่ได้สนใจตอนนั้น

อยู่ก็ปรีเข้ามาชกมาทำร้ายผมเฉยเลยนะฮะ

เขาก็วิ่งเข้ามาพร้อมกับเงื้อมือต่อ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ลูกชุดผมออกมานะครับก็
มาไล่ต่อยลูกชุดผมนะครับแล้วก็ผมได้ทำการแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งขอความช่วยเหลือนะครับ
พอตำรวจมาปุ๊บก็ได้นำตัว คนที่จะทำร้ายพวกผมนะครับไปโรงพัก
เพื่อไปดำเนินคดีในส่วนของการดำเนินคดีผมไม่เอาเรื่องใด
แต่ก็แค่ให้ไป พักสงบสติอารมณ์
น่าจะเกิดจากการมึนเมานะครับของผู้ที่เข้ามาทำร้ายพวกผมนะครับ
แต่ทั้งพี่เขาเองแล้วก็เพื่อนกู้ภัยก็บอกยังโชคดีนะคุณนะ
ที่ผู้ชายคนนี้ไม่คลุ้มคลั่งและใช้อาวุธ
สมมุติอยู่มีอาวุธมีดมีอะไรอย่างนี้เข้ามาแทงจะแย่เลยนะฮะ
ช่วงเช้าวันนี้ผู้สิทธิ์ข่าวลงพื้นที่ภายในซอยเทศบาลสอง
พบกับนางปียนุษย์หรือว่าป้าเตียงแทร่เงาอายุหกสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุแล้วครับ
ที่กู้ภัยมาส่งผู้ป่วยติดเตียงนะครับ
โดยเล่าให้ฟังบอกโอ้โหตอนนั้นกู้ภัยเขาทำหน้าที่ของเขา
สักพักคนก่อเหตุวิ่งเข้าไปต่อยกู้ภัยทันทีนะครับ
ไปด่าไปว่ากู้ภัยหาว่าใหญ่มาจากไหน
ป้าเองบอกว่าป้าก็งงไง
อยู่คนนี้มันไปต่อยกู้ภัยทำไม
เพราะกู้ภัยกำลังทำหน้าที่ในการนำผู้ป่วยติดเตียงเข้าบ้านนะครับ
และคนก่อเหตุเองก็ไม่ได้อาศัยอยู่ซอยแถวนี้
เท่าที่รู้นะนานทีเขาจะมาหาแฟน

ป้าและคนในชุมชนงงไปหมดนะฮะ
แต่วันเกิดเหตุเห็นเดินไปดื่มเหล้าที่ร้านค้า

มีผลนะที่จะส่องตาคนเมาอะไรคนเมานั่งกินเหล้าอยู่ในไฟแวบแวบแวบแวบอะไรเนี่ยไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เขาไม่ได้
กินเหล้าก็ไม่ได้ตั้งโต๊ะ เขาอะไปกินที่ร้านนี้ ออกมาสิบบาทแล้วก็ออกมา
แล้วก็นั่งคุยคุยแล้วเข้าไปที่ร้านค้าอีกสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย ดื่มเป็นกึ๊บ

เข้าไปเติม แล้วร้าน หลายครั้งไหมครับ

ประมาณหลายตังหลายตังค์อยู่เนาะค่าเหล้าขาวนี่เนาะ
ก็กินใครก็กินก็โมแล้ว
แหมเรากินสักสิบบาทก็เมาแล้ว คนกินประจำประจำวันนี้สักยี่สิบสามสิบก็เมา เพราะมันมีเชื้ออยู่แล้วไง
โอ้โหนี่แหละฮะเหตุน่าจะเกิดจากความเมาฮะ
เพราะว่าเข้าไปเติมเหล้าขาวหลายครั้งหลายกั๊กเหลือเกินนะฮะ
เตียงยังบอกอีกว่าคนก่อเหตุเคยมีเรื่อง

ตอนนั้นก็เมาแบบนี้เหมือนกันนะครับส่วนเจ้าหน้าที่ได้เข้ามาระงับเหตุได้ทันในครั้งนั้น ควบคุมตัวไปโรงพักเพื่อสงบสติอารมณ์ จากนั้นก็มีการปล่อยตัวไปนะครับ ครั้งนี้เหมือนกันกู้ภัยเขาไม่เอาเรื่องก็มีการปล่อยตัวไป ส่วนเมื่อกี้บ้านป้าเตียงอะป้าเตียงบอกว่าเนี่ยเขามาค่ะ
คนที่เจ็บคนที่ป่วยคนที่ป่วยติดเตียงมาส่งที่บ้าน

อยู่ก็เดินคนเมาต่อยซะงั้นนะฮะ